เพราะว่ามีคนร้าย เขาไปก่อเหตุ ครับ
เอาปืนจุดสามแปดเนี่ยไปยิง
ยิงคนที่เขากำลังตั้งวงเล่นพนัน

แล้วชาวบ้านเนี่ยเหมือนกับเป็นลักษณะเป็นงานศพ

กันคนร้ายเดินมาข้างหลังผู้เสียชีวิตแล้วจ่อยิงเลยนะคะ
แล้วยังมีคนบาดเจ็บอีกสองคนด้วย
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักสี่ทุ่มสี่ทุ่มเมื่อวานนี้

พอเขาได้รับแจ้งเหตุปุ๊บเขาก็ไปค่ะ

ซึ่งอยู่ที่ตำบลชะม่วงชมวงค่ะอยู่ที่อำเภอควนขนุนนะคะจังหวัดพัทลุง
บ้านหลังนี้อย่างที่บอกเขามีการจัดงานศพมาแล้วประมาณสักสามคืน
คนเสียชีวิตที่ถูกยิงเนี่ยชื่อว่านายบุญเลิศศรีเงินอายุหกสิบเจ็ดปี
ผู้ตายเนี่ยถูกยิงเข้าที่แผ่นหลังเนี่ยกระสุนทะลุหน้าอกไปเลยนะคะสองนัด
แล้วก็ตายอยู่ตรงนั้นแล้วมีคนบาดเจ็บอีกสองคน
คือนายกิติศักดิ์ศรีใสค่ะอายุสี่สิบปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่ไหล่ซ้ายอีกคนนึงเป็นผู้หญิง
ชื่อว่านางสาวนิตยาแถมสุขค่ะอายุห้าสิบสี่
คนนี้กระสุนเนี่ยเฉียวหน้าอกขวาคือแค่เฉียวไปคุณ
แต่คุณป้าเขาบอกแบบนี้เลยนะกระสุนมันมาเลยนะ
แต่มันไม่เข้า แต่มันไม่เข้าป้า นะฮะแล้วก็นักข่าวก็ถาม
ป้าป้าแขวนอะไรไว้หรือเปล่านี่ คุณป้าก็เอาของดีให้ดู นี่นี่นี่
แหละค่ะแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมค่ะคือเขาก็คุณป้าแกก็โชว์รอยที่เป็นกระสุน
ถากไปแล้วเป็นรอยแดงตรงหน้าอกนะคะ
ทีนี้เขาก็ไปสืบสวนมาเบื้องต้นแบบนี้
เขาบอกญาติพี่น้องในหมู่บ้านนี้นะคะเขามาร่วมงานศพที่นี่นี่แหละ
แล้วก็มีการลักลอบเล่นพนันกันอย่างที่บอกไป

พอเล่นเล่นกันอยู่เนี่ยเล่นกันอยู่ประมาณสักยี่สิบคน
ตอนนั้นมีคนร้ายคนก่อเหตุเดินมาด้านหลังของผู้ตาย
นายบุญเลิศแล้วใช้อาวุธปืนจุดสามแปดยิงใส่ทันที
ขณะที่ยืนล้อมวงหลังกำลังเล่นไฮโลกับเพื่อนอยู่
กระสุนอย่างที่บอกไปถูกนักพนันอีกสองคนด้วย
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเป็นชายวัยกลางคน
ใส่เสื้อยืดสวมหมวกใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้ใส่รองเท้า
อ้อมมาด้านหลังบ้านแบบใจเย็นด้วยนะ
ใช้ปืนยิงใส่ผู้ตายและเดินออกไปแบบใจเย็นด้วย

ย่าเขายืนยันนะว่าคนตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
ตอนยิงใส่เขาบอกยิงกัน สามสี่ นัดเลยนะคุณนะ
มันถึงมีทั้งนัดที่เข้าคนตายแล้วก็กระสุนที่ไปโดนคนอื่นอีกสองคนนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านของภูมิกับการสพควนขนุนนะคะ
ท่านก็เปิดเผยแบบนี้ว่าเดี๋ยวตำรวจเนี่ยจะเร่งหาสาเหตุค่ะ
ก็มีการสอบปากคำพยานคนเห็นเหตุการณ์ปมขัดแย้งเอาไว้หลายประเด็น
ก็ไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องพนันเองชู้สาวหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
ตอนนี้พอจะรู้ตัวคนร้ายแล้วเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับ
แต่ทีนี้ตำรวจก็สอบปากคำภรรยาของผู้เสียชีวิตนะ
ภรรยาผู้เสียชีวิตก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานศพเนี่ยมันก็จะมีการเล่นไฮโลกันอยู่แล้วล่ะนะครับ
จริงก็มาเล่นกันหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วทีนี้ตัวสามีกำลังยืน
จะไปลุ้นจะไปเหมือนเขย่าไฮโลอยู่เนี่ยตัวภรรยาเองนอนอยู่ที่แคร่นะครับ
อยู่ได้ยินเสียงปืนหันไปอีกทีเอ้าสามีถูกยิงจนล้มฟุบ
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดคือภรรยาบอกแบบนี้
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเลยนะในวงไฮโลก็ไม่มีปัญหากับใครเลยนะ
ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมายิงสามีของเธอนะครับ
อย่างที่บอกค่ะว่าตำรวจไปดูแล้วเนี่ยจ

หรือมีปัญหากันตอนที่เล่นพนันกันนะคะ
ทีนี้มันก็จะมีเรื่องของปมในครอบครัว

แล้วคนตายเนี่ยเคยไปขัดแย้งกับใครไหม
ตอนนี้ตำรวจก็จะไปสอบพยานที่อยู่ในเหตุการณ์

เพราะต้องตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ

คุณป้าบอกโอ้โหป้านี่ก็ใจหายใจคว่ำเหมือนกัน
กระสุนมันมาที่หน้าอกป้าเลยนะ

และอย่างที่เมื่อกี้โชว์อะไรให้ดูรู้ไหม
ของดี กำไรตายายมโนรา ค่ะ
คุณป้าเขาโชว์ให้ดูที่เขาใส่นะครับ

พระเยอะแยะเลยแต่ที่ใส่เป็นประจำเนี่ย

ที่นับถือเนี่ยนะฮะนะครับ
ตำรวจก็ต้องคลี่คลายปมเหตุการณ์ฆ่ากันตายครั้งนี้ต่อนะครับ